ไปดูเหตุการณ์ที่พัทธลุงหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
มีเหตุการณ์ที่ผู้ใหญ่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
ถูกคนร้ายยิงจนบาดเจ็บสาหัส

ปรากฏว่ามือยิงก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะ
เป็นญาติญาติกันนะเป็นลูกชายของญาติกัน
ที่เขาเคยมีปัญหาบาดหมางกันมาก่อนนะครับ
เป็นความคืบหน้ากรณีคนร้ายใช้ปืนเก้ามอมอยิงในผัดไล่สาม

เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลพนังตุงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงนะครับ

กระสุนเข้าที่แขนที่ขาหัวไหล่ข้อศอกด้วยนะฮะ
แล้วก็สี่ข้างด้วยแปดนัดนะ

แล้วก็ถูกด้ามปืนทุบเข้าที่ไทยทอยกับหน้าผากอีกสามแผลด้วย
ขณะที่นางพัชดาพรไล่สามอายุห้าสิบสามปี
ภรรยาของผู้ใหญ่ผัดนะครับ
ถูกยิงเข้าที่หน้าท้องบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายปากประทะเลน้อยท้องที่หมู่สี่ตำบลพนังตุงอำเภอควนขนุนนะครับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทั้งคู่ได้รับการช่วยเหลือจนอาการปลอดภัยแล้วนะครับแต่ยังอยู่ที่โรงพยาบาล
พันธุ์ตำรวจเอกคงพลลอยลิฟต์ภูมิกับการสพทะเลน้อยบอกว่าจากการสอบปากคำในผัดผู้ใหญ่บ้าน
ยืนยันว่าผู้ก่อเหตุคือนายนารินณพัทลุงอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นลูกชายของสมาชิกสภาเทศบาลตำบลพนางตุงคนนี้ครับ
ปืนที่ใช้ก่อเหตุเชื่อว่าเป็นปืนของพ่อก่อนเกิดเหตุนายนารินทำทีเป็นนั่งตกปลาอยู่ริมทาง
พอผู้ใหญ่บ้านกับภรรยาขับรถผ่านมาก็มาดักใช้ปืนกระหน่ำยิงนะครับ
ยิงจนกระสุนหมดแม็กซ์แล้วยังใช้ด้ามปืนทุบศีรษะของผู้ใหญ่บ้านอีก
หลังก่อเหตุนายนารินก็หลบหนีไปนะครับตอนนี้สารอนุมัติหมายจับแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่กำลังกระจายกำลังออกติดตามอยู่นะครับ
แล้วก็จะตรวจสอบไปยังจุดที่คาดว่าจะไปกบดานอยู่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอตัวนะฮะ
นอกจากนี้พนักงานสอบสวนสพทะเลน้อยยังเรียกตัวนายจำเนียนณพัทธลุง
ซึ่งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลพนางตุง และนางวันนาณพัทลุงพ่อกับแม่ของนายนาริน
ผู้ต้องหามาสอบปากคำด้วยนะครับแล้วก็ให้ติดต่อลูกชายให้มามอบตัวนะครับ
สาเหตุเบื้องต้นพบว่าครอบครัวของผู้ใหญ่ผัดไล่สามเนี่ยกับครอบครัวของนายจำเนียนณพัทลุง
ที่เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตะบนพนางตุง เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อย นะครับ
แล้วก็มีปมขัดแย้งเคยมีเรื่องชกต่อยกันระหว่างในผัดผู้ใหญ่บ้านกับนายจำเนียนสมาชิกสภาเทศบาลตะบนพนางตูม
เมื่อสามปีก่อนนะ พ่อเนี่ยเคยต่อยกับผู้ใหญ่บ้านมาก่อนนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านกับภรรยาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่นะฮะ